เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาใครที่ผ่านไปแถวแยกคลองตัน
หรือว่าเส้นถนนเพชรบุรีตัดใหม่อาจจะรู้สึกสงสัยแล้วก็แปลกใจว่าทำไมรถถึงติดจังนะคะ

เป็นนุ่มคนนึงนะคะขี่บิ๊กไบท์มาแล้วก็ขึ้นสะพานข้ามแยกคลองตัน
แต่ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุค่ะรถเนี่ยมันเสียหลักทำให้ตัวเขาเนี่ยไปกระแทกกับราวกั้นตรงสะพาน
ทำให้เขาเนี่ยศีรษะขาดนะคะแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีค่ะ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าอะนะคะ รถเนี่ยติดยาวเป็นแถวเลย
ร้อยตำรวจเอกธนงศักดิ์มาแพงรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลคลองตันได้รับแจ้งมาค่ะว่า
มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับราวสะพานข้ามแยกคลองตันถนนเพชรบุรีตัดใหม่ มุ่งหน้าถนนพัฒนาการ
มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วย ก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
สภาพที่เจอเนี่ยคือล้มตะแคงอยู่บนสะพานข้ามแยก ห่างออกไปประมาณ สามสิบ เมตรเนี่ยนะคะ
พบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้ชายอยู่ในสภาพไม่มีศีรษะ นอนคว่ำแล้วก็เลือดไหลนองเต็มพื้นนะคะ
ใส่เสื้อยืดสีขาวแขนยาวกางเกงยีนสีดำ
ฝั่งตรงข้ามห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็พบศีรษะของผู้เสียชีวิตอยู่ในหมวกกันน็อกค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบตามขอบทางก็พบร่องรอยการชนแล้วก็คราบเลือดที่ขอบเสาด้วยนะคะ
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายพัฒนรินพงธนานิกรหรือว่าโน้ตอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นลูกชายคนสุดท้องของนายประเสริฐพงธนานิกรหรือว่าระยะวัย เจ็ดสิบสอง ปี
เจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรีที่มีชื่อเสียงในอดีตค่ะ
โดยหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายประเสริฐผู้เป็นพ่อก็ได้เดินทางมาที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นเนี่ยบอกว่าไม่รู้ไม่ทราบว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นลูกชายตัวเองหรือเปล่า
แต่ว่ามีเพื่อนบ้านนะคะมาบอกว่ามีรถที่คล้ายกับรถของลูกชายเกิดอุบัติเหตุอยู่บนสะพานข้ามแยกคลองตัน
พ่อโทรหาลูกปรากฏว่าลูกไม่รับสายก็เลยเดินทางมาพร้อมกันมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวนะคะ
ซึ่งทุกคนก็อยู่ในอาการเศร้าศกเสียใจแล้วก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะ
พนักงานสอบสวนสนคลองตันตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งนะคะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะขี่มาด้วยความเร็วสูงแล้วเกิดเสียหลักคุมรถไม่อยู่
เพราะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นมีรอยเบรกยาวสองเมตรค่ะ
แล้วก็เป็นรอยที่ชนกับราวกั้นบนสะพาน
แล้วก็คาดว่ารถน่าจะเสียหลักทำให้ร่างของผู้ขี่กระเด็นไปชนกับเสายึดราวสะพาน
ก็เลยทำให้เกิดเป็นเหตุเศร้าขึ้นนะคะ

ว่าถูกรถคันอื่นเฉียวชนจนเสียหลักหรือเปล่า
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะเร่งตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
หรือว่าถ้าช่วงเวลาประมาณสักหกโมงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้
ใครที่ผ่านไปตรงนั้นขึ้นสะพานข้ามแยกคลองตันตรงนี้
มีภาพจากกล้องหน้ารถหรือว่าเห็นเหตุการณ์

สามารถที่จะไปให้ข้อมูลกับตำรวจสนคลองตัน
เพื่อประกอบเป็นสำนวนหลักฐานได้นะคะ